มีหลายคนเข้าไปขอโชคลาภแล้วดวงดีใช่ไหม

มีคนไปขอโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือหลวงพ่อองค์ดำ
โชคดีก็เลยแห่กันไปแก้บนกันใหญ่เลยค่ะ
นี่ดิฉันบอกเลยว่าเป็นคนหนึ่งที่โชคดีจากที่นี่

ก็เลยจะเล่าอีกว่ามันจริงอย่างนั้นจริงนะคะ

ตั้งอยู่ที่หมู่แปดตำบลโคกเดืออำเภอภัยสาลีจังหวัดนครสวรรค์
ยิ่งเล่าก็ยิ่งมีเรื่องราวที่วัดแห่งนี้มาเรื่อย
ยิ่งเมื่อวานนี้ค่ะทางวัดคลึกคลื้นกันมากเลย
เนื่องจากว่ามีสาธุชนจำนวนมากนะคะ
มาถวายของแก้บนให้กับหลวงพ่อองค์ดำกันล้นหลาม

เอ้าก็คราวที่แล้วไงงวดที่ผ่านมาเนี่ย
มีคนได้รับโชคจากของเด็ดที่ได้จากหลวงพ่อองค์ดำเป็นจำนวนมาก
ชาวบ้านก็เลยนำของมาแก้บนแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ผลไม้ไข่ต้มร้อยฟองอาหารคาหวาน
รวมถึงสำคัญเลยนะคะที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ก็คือ
การจ้างรถแห่และรำวงมาถวาย
เนี่ยเขาจะมีรถแห่แบบนี้เป็นคณะเป็นคณะให้บริการอยู่ค่ะคุณ
คุณจะจ้างวงไหนคุณบอกเขาได้เลย
วันนี้เหล่าสาธุชนบอกว่าจะรำรอบองค์พระทั้งหมดสามสิบรอบ

ไปเลยคุณแต่บางคนมากกว่าสามสิบก็มีนะ

ให้มันสมกับที่ได้โชคมาหน่อยไง
ถ้าโชคใหญ่ก็หลายรอบไง
เออนะก็อยากให้โชคดีเหมือนกัน
เอาเป็นว่าอย่างนี้มาแล้วอย่าให้มันเสียเที่ยว
หลายคนก่อนจะกลับไปก็ไปส่องดูเหมือนกันนะคะ
ส่องดูอะไรล่ะคะจับตาดูให้ดี
นี่ส่องสิ่งนี้
แล้วเดี๋ยวเอาไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ในงวดถัดไปค่ะ
เดี๋ยวลุ้นกันแล้วกันว่าจะได้กลับมาแก้บนหลวงพ่อองค์ดำอีกไหม

เผื่อบางทีเราจะมีโอกาสไปลำแก้บนแบบนี้ไง

ดิฉันขอสองรอบที่เหลือคุณ

งั้นผมขอนะขอแล้วกัน
ได้เลยได้เลย ผมขอผมขอ ขออย่าสมหวังเลยคุณ คุณอย่าเบรกดวงนะเพื่อน